ถ้าคุณอยากจะไปดูเรื่องความเชื่อที่ไม่ใช่ทุเรียน
แนะนำว่าไปที่นี่อีกที่หนึ่งเพราะว่าตอนนี้ชาวบ้านที่
จังหวัดปราจีนบุรีฮือฮามากค่ะ
เขาบอกว่าอยู่ที่สวนเฉลิมพระเกียรติแปดสิบพันศาเนี่ย

ไปดูกันหน่อยไหมล่ะ โอ้โห
กันยามค่ำคืนทีเดียว ไม่ไปกลางวัน เออ
มองเห็นชัด เออมากลางคืนตกใจหมด เอ้ยมันต้องมา
ตอนนี้กลางวันมันร้อนเออเนี่ยมาไหว้อะไร
นี่ค่ะแม่ย่าโอรสแม่ย่าพันธิไลแล้วก็ยังมีอื่นอีก
เดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังครับต้องบอกว่าที่นี่เนี่ยนะคะ
มีต้นตะเคียนที่ชาวบ้านเขาเชื่อกันว่าให้โชคให้ลาบเนี่ย
ให้ขนาดไหนคุณดูชุดไทยและเครื่องสักการะมากมายตรงนี้ เขาเล่าขานขนานนามกันมาว่า
แม่ย่าทั้งสองเนี่ยนะคะให้โชคลาภกับชาวบ้านมานักต่อนักอืม
ถึงขั้นว่าชาวบ้านทำพิธีอันเชิญเจ้าแม่ตะเคียนกันมาเองครับ
ไม่ต้องง้อร่างทรงกันเลยนะคะการทำพิธีเขาก็มีเครื่องเส้นไหว้แหละ
น้ำเขียวน้ำแดงพร้อมเสร็จสับแบบนี้อืมแต่อย่างที่บอกอุ้ย
มีเสียงหมาเห่า อย่างที่บอกนี่คุณมองไปเห็นไหม
กุมารจ้า กุมารจุกแดงและจุกทองก็อยู่ตรงนี้ด้วยเหมือนกัน กุมาร
เขาบอกกุมารเองก็ให้โชคให้ลาบไม่แพ้กันนะ
แต่จริงหรือเปล่าไม่รู้เพราะว่าเราก็ไม่ทราบว่าคนที่มาไหว้เนี่ย
โชคดีกันขนาดไหนรู้แต่ว่ามากันไม่ขาดสายเลยการมาไม่ขาดสายแปลว่า
เขาบอกต่อกันปากต่อปากตรงนั้นดีตรงนี้ศักดิ์สิทธิ์
ตรงนี้เชื่อได้ตรงนี้ขอไหว้ก็ถือว่ากันว่ากันไป
ฮอตไม่แพ้แม่ตะเคียนนะคะแต่หลายคนบอกกราบไหว้เสร็จแล้ว
ยังไง อย่าเพิ่งกลับมาที่จุดนี้ก่อน อ่างน้ำมนต์นี่แหละค่ะ จุดไหน
บางคนบอกเลยนะว่าถ้าไม่มาจุดนี้เหมือนมาไม่ถึง
เพราะฉะนั้นแล้วก็มาส่องดูนะดูแล้วได้อะไรก็ใช้วิจารณญาณของท่านเอง
เพราะแต่ละคนก็อาจจะมีจินตนาการไม่เหมือนกัน
รวมไปถึงกุมารมากมายหลากหลายรูปแบบนะคะ
เราก็ไม่ได้อยากให้คุณผู้ชมต้องงมงายแสวงหาอะไรกันมากมาย

ให้เรามีกำลังใจในการสู้กันต่อไปนะจ๊ะ